เหตุหนึ่งค่ะต้องบอกว่าเป็นเหตุระทึกกลางเมืองแปดริ้วเลยนะคะ
เพราะว่ามีคนร้ายขี่เวสป้า

จนคู่อริเอ่อจนคนที่ขับรถหนีเนี่ย

คนขับแล้วก็นายสุธิศักดิ์ด้วงประเสริฐ

รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพุทธโสธรค่ะ
เราก็ต้องไปถามนายสุธิศักดิ์คนที่นั่งมาข้างนี่แหละ
ซึ่งเป็นเพื่อนนายอมตะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นายสุธิศักดิ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
นายอมตะชวนไปร่วมกิจกรรมเนื่องในงานวันพ่อ
ในสถานศึกษาแห่งหนึ่งที่ลูกสาวนายอมตะเรียนอยู่ หลังจากเสร็จกิจกรรมแล้วเนี่ยก็จะขับรถกลับไปตามถนนพาณิชย์ ทีนี้พอถึงบริเวณหน้าธนาคารกรุงไทยค่ะ นายอมตะมองกระจกหลังเหลือบไปเห็นแล้วก็ร้องบอกมาว่า เอ้ยไอยู ซึ่งไอยูเนี่ย

ก็เห็นคนที่ชื่อว่าอายุเนี่ยขี่รถตามมา
นายสุธิศักดิ์ก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาบันทึกภาพวิดีโอไว้
ที่บอกนั่นควักปืนแล้วที่คุณผู้ชมได้ยินตอนต้น
หน่ำยิงหลายต่อหลายนัดซึ่งคุณผู้ชมได้ยินเสียงในคลิปแล้วนะ
นายสุธิศักดิ์ก็เลยรีบก้มหมอบลงแต่ว่าได้ยินเสียงนายอมตะร้องขึ้นมาว่าถูกยิง
อันนี้คลิปคลิปภาพจากมุมกว้าง โอ้โหนี่มันกลางวันกลางเมืองด้วยนะ
ถูกแล้วเนี่ยขี่ตามแล้วก็ไล่ยิงแบบนี้เลยค่ะซึ่งนายอมตะระหว่างที่ขับหนีนะ
ก็ไปเฉียวชนเก๋งชนตุ๊กชนแผงตลาดจนโกลาหลวุ่นวายค่ะ
คือจังหวะนี้เขาโดนยิงแล้ว แล้วเหมือนจะแบบควบคุมตัวเองไม่ได้จังหวะหนึ่งนะ
แล้วก็ชนนั่นชนนี่สุดท้ายเนี่ยก็ตั้งสติแล้วขับต่อได้ ถูกต้อง
ซึ่งชาวบ้านแถวนั้นเขาก็ตกอกตกใจกันนะคะเสียงปืนก็ดัง
รถก็ขี่สายไปสายมาแล้วมาไล่กันแบบนี้ พอชุดสืบสวนลงพื้นที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ก็เจอกระสุนปืน เก้า มม ตกอยู่ ห้า ปลอก ซองพกหนังสีดำ
เจ้าหน้าที่เขาก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานค่ะแล้วก็เอาพยานหลักฐานทั้งการสอบสวน
นายสุธิศักดิ์ทั้งภาพจากกล้องวงจรปิดมาตรวจสอบ ก็รู้ว่าไอ้ยูที่นายอมตะเรียกเนี่ย
คือนายสรรยูอ่อนใจเอื้อหรือว่ายูเทพราชอายุยี่สิบเจ็ดปี
สำหรับสาเหตุเนี่ยหึงหวงคือเหมือนว่านายสรรยูคนนี้เข้าใจว่านายอมตะ
ที่เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนด้วยนะแอบไปจีบแฟนสาว
สุดท้ายก็เลยตีกันทะเลาะกันแล้วก็เลิกเป็นเพื่อนกัน
กลายเป็นคู่อริกันแทน แล้วอยู่ๆก็ตามมาก่อเหตุแบบนี้ค่ะ ครับ
สืบสวนก็ไปตามจับตัวที่บ้านพักแต่ว่ายังไม่เจอตัวนายยูคนนี้นะคะ
ก็จะรวบรวมหลักฐานแล้วก็ขออนุมัติศาลจะ
จังหวัดฉะเชิงเซาออกหมายจับต่อไป ครับ
หลายคนสงสัยว่าแล้วนายอมตะเป็นยังไงบ้าง
กระสุนเข้าไทยทอย ตอนนี้ปลอดภัยแล้วค่ะ นั่นสิฮะ